พี่เรียกอยู่แบบนี้ตลอดมันก็คอแห้ง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พักเที่ยงกินข้าวแล้วเดี๋ยวพี่รอ
รอเนี่ยเดี๋ยวมีค่าเรียนพิเศษอีกไหนจะค่าข้าวอีก
โอ้ยอดเป็นแสนๆเลยน้องไปเอาของพี่มาบอกลงทุนขายของเนาะ

กลายเป็นว่าน้องก็มาปิดประตูเงียบเนาะขังลูกไว้ในบ้าน
พี่ได้ยินเสียงกูไม่ใช่กุมารทองแน่ตอนแรกคิดว่าเป็นกุมารทอง
ไม่ใช่หรอก พอสักพักได้ยินแล้วก็เงียบไป
ก็ยังไงก็เฟิร์นออกมาเนาะพี่รออยู่ข้างหน้านะน้องนะ
โทรมาก็ได้ถ้าไม่กล้าออกมา
ประตูนะคะคุณน้อง มาคุยค่ะคุณน้อง
อีสัตว์เลื้อยคลานนี่มันไม่เปิดประตูใช่ไหม ไม่เป็นไรกูรอมึง กูรอมึงได้ มึงนอนให้สบายใจไปเลยเปิดพัดลมให้
บายใจไปเลย กินข้าวหุงข้าวกินข้าวทอดไข่ให้บายใจเลย กูรอได้ไม่ปลื้ออยู่หน้าบ้านนี่แหละ หน้าเพราะเมื่อไหร่ก็เปิดตูมาแหลงกัน กินข้าวนอนหลับเปิดพัดลมไม่บายใจเลย จงดูไม่ลูกให้กินให้เรียบร้อยอย่าให้ลูกเสียงดังเพราะเดี๋ยวก็ได้ยิน นะนอนให้บายใจไปเลยไม่เป็นไรพี่รอได้พี่อยู่ข้างนอก ไอ้บายหมดนี่
ไม่รู้แม่อยู่กันไหมนี่ถ้าแม่อยู่นะแม่เออบอกลูกแม่เอามาแหลงกับเรานี่ เป็นหนี้ก็ต้องจ่ายไม่ใช่ไม่จ่ายไม่ไม่มีจ่ายจะจ่ายยังไง
นิดหน่อยหน่อยเขาก็เอาไปแหละเพราะว่าเขาก็ลำบากกันทั้งนั้นนะเนาะ
กูรอได้ไม่ปลื้ออยู่หน้าบ้านนี้แหละ
น่าพร้อมเวลาก็เปิดประตูมาแหละกัน
กินก้าวนอนหลับเปิดประตูเราไม่บายใจเลย
จงทุ่มให้ลูกไอ้กินให้เรียบร้อย
อย่าให้ลูกเสียงดังเพราะเดี๋ยวก็ได้ยิน
นอนให้ประตูใจไปเลยไม่เป็นไรพี่รอได้พี่ว่างเนาะ
ไอบายหมดนี้พี่ไม่รู้แม่อยู่กันมั้ย
นี่ถ้าแม่อยู่นะแม่เอ้อบอกลูกแม่เอามาเล่นกับเรานี้
เป็นนี่ก็ต้องจ่ายไม่ใช่ไม่จ่าย
ไม่มีจ่ายจะจ่ายยังไง
นี่กินหน่อยหน่อยก็ก็เอาไว้เลยเพราะว่าก็ก็ลำบากตั้งนั้นนะเนาะ